เดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
จะให้ดูภาพช็อตที่คุณพิธาเนี่ยเดินออกจากสภาอีกรอบหนึ่งนะคะ

นี่ครับนี่ตอนอยู่ ใน รัฐสภาน่าจะเมื่อประมาณสัก สิบ นาทีที่แล้วให้ ตีความขอผู้รับรองนะครับ ครับ
ไม่เกินนี้ จากนั้นฮะยกมือฮะ

ที่คุณพิธาทราบแล้วตัวเองลุกขึ้นมาแล้วเดินออก
คือประธาน สภาท่าน วันนอร์ต้อง ประกาศ หรือเปล่าคะ เสนอไม่ต้องมีผู้ประกอบก็ได้แต่ว่า
ไม่ต้อง ครับ ไม่ต้องท่านอาจจะผมไม่รู้นะ ถูกไหมคะ
ขั้นตอน จากนี้ ท่านบอกว่าท่าน ประธานครับ ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตออกจากห้องประชุมเนื่องจากศาล
มี คำวินิจฉัยอย่าง นี้หรือ มีคำสั่ง อย่างนี้ ตามข้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ว่าถึงแม้ไม่มีสมาชิกสภา ค่ะ

ขอขอฟังเสียงจากที่ประชุมรัฐสภาสดๆได้ไหมฮะคุณวันนอร์ฮะ ขอขอขอฟังอาจารย์วันนอร์สักนิดหนึ่งครับขอฟังอาจารย์วันนอร์นะฮะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่า
จะพิจารณาว่า

ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ

ให้เป็นอำนาจของรัฐสภา

ให้รัฐสภาวินิจฉัยนะครับ
เมื่อที่ประชุมรัฐสภาลงมติวินิจฉัย

ของทั้งสองสภาเป็นประการใดแล้ว
คุณสมบัติอันนั้นยังมีอีกนะ

คือ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงค่ะ อันนี้คือในสภา

ยังกลับเข้ามานั่ง คุณพิธายังเดินกลับ

อย่างนี้ครับเลขาธิการสภาเนี่ย
ท่านให้สัมภาษณ์นักข่าวถามว่า
ทันทีที่มีคำสั่ง ศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ท่าน ประธานครับถูกต้องตาม ข้อบั
ต้องเชิญตัวคุณพิธาออกจากห้องประชุมไหม

ฝ่ายเลขาต้องรอ ลายลักษณ์อักษร ข้อร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ อ๋อ ฉะนั้นยังไม่จำเป็น ยังไม่ จำเป็น อ๋อ ก็เลยกลับเข้ามาใหม่ได้
นี่ครับคุณพิธาก็นั่งประจำที่นั่งเดิมนะครับ
อยู่ข้างทางเลขาเก้าไกลแล้วก็อยู่ในส่วนของพักเก้าไกลอยู่
นะครับเมื่อกี้สักนิดหนึ่งครับอาจารย์สุภาพฮะ
เรื่องของการพิจารณาข้อบังคับ หนึ่งห้าหนึ่ง การตีความการยื่นยติอะไรต่างๆ
นานาเนี่ยมันมันเป็นยังไงฮะตอนนี้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหน
เพราะมีคนเสนอว่าข้อบังคับที่สี่หนึ่งเนี่ย ครับ
ไม่สามารถส่งได้ ไม่สามารถส่งชื่อต่อได้ อ่าฮะ ครับ
ในกฎหมายรัฐธรรมนูลไม่ได้ห้าม เพราะว่าถือว่าไม่ใช่ ญัตติไม่ได้ห้ามครับ
เป็นเรื่องพิเศษในการเสนอชื่อนายก
แล้วอยู่ๆก็มีคนงัดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ใช้มาตรากฎข้อบังคับหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ มาตีความว่า ใช้มาใช้ข้อบังคับสี่หนึ่งได้หรือไม่
นั่นคนละเรื่องในสภา มันก็จะซ้อนซ้อนกันอยู่แบบนี้ อย่าไปยุ่ง
อย่าไปสนใจ ผมเนี่ยกำลังสนใจว่าช็อตต่อไปเนี่ย ค่ะ
มันจะเป็นยังไงต่อมากกว่า คราวนี้มันอยู่ที่การเลือกของ ท่านวันนอร์ไหม
ประธานไหมฮะ ผมว่าสุดท้ายนำไปสู่การโหวต อืม
ตอนนี้อาจารย์วันนอร์พูดอย่างใดอย่างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ฟัง
ถ้ามีความเห็นว่านี่เป็นเรื่องของรัฐมนูลไม่ใช่ยตินะครับ
ผมว่าทางฝั่งสวกับรัฐบาลเก่าก็ไม่ยอม อืม
และถ้าสมมุติว่าอาจารย์วันนอร์ตัดสินว่านี่เป็นยติตกไปแล้วนะครับ
เสนอคุณพิธาต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ
อีกฝั่ง สามร้อยสิบสอง เสียง ทางนี้ ก็ไม่ยอมก็ ไม่ยอมก็ไม่ยอม
แล้วมันจะจบยังไง ก็ต้อง เพราะฉะนั้นอาจารย์สุภาพก็เลย อะ พอยกมือโหวตปุ๊บยกมือ ต้องยกมือ
วันนี้ก็จะไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้อีก
ทีนี้พอมาเป็นแบบนี้แล้วแปลว่าวันนี้มันก็จบเลยไหมคะอาจารย์ ก็จะ

แต่ผมอ่านว่าท่านประธานสภาก็คงเปิดโอกาส

คุยกันใหม่ กลับไปคุยกันใหม่ ไปวางแผนใหม่
ก็คือเมื่อไม่เสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้แล้ว
ก็ต้องเสนอชื่อแคนดิเดตของเพื่อไทย

คุณอุ้งอิงก็ยืนยันว่าเป็นคุณเศรษฐา ดังนั้นเนี่ย
แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
เพื่อไทยเขาบอกว่าเขาไปกระดีกระดาก็ไม่ได้
ขอให้ก้าวไกลแถลงเปิดทางให้มาก่อนว่า
ขณะนี้พักเก้าไกลมีมติว่าพอแล้ว
ฉะนั้นพักเก้าไกลมีมติว่า
ขอให้พักเพื่อไทยรับไม้ต่อ

นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอชนน่านเมื่อเช้าด้วย
ก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเช้านี้สักนิดหนึ่งนะครับ
คุณหมอชนน่านให้สัมภาษณ์อยู่ ขอแทรก

ที่บอกว่าก้าวไกลน่าจะเสียสละเป็นฝ่ายค้าน อ๋อ

แทนที่อะไรนะ ครับ
ก้าวไกลจะสรุปว่าให้อย่างนี้
มัดกันเป็นข้าวต้ม อ่า ให้เพื่อไทยมัดเป็นข้าวต้ม อ่า
มันจะกลายเป็นว่าเขาอยากบีบให้ ก้าวไกลถอนตัวออกเลย
อีกช็อตหนึ่ง ที่ผมมองนะ
เสนอเศรษฐาก็ไม่ได้ เสนออุ้งอิงก็ไม่ได้ ค่ะ
เสนอชัยเกษมก็ ไม่ได้ แล้วก็มีสัญญาณมาว่า ถ้าจะให้ผ่าน ก็ ไม่ได้
ต้องสลับหน้าไพ่กันใหม่ทั้งหมด นี่ไง อ๋อ
สมพันธ์ข้ามคั่วกันสิ มันตอนนี้มันเร่งได้เร็วกว่านั้นนี่ เออ
ยังไม่ต้องถึงขั้นตอนนั้นขอสามคนนี้ไปก่อน นะฮะ
จะให้ไปก่อนอย่างนั้นเหรอ ผมว่าเขาจะให้ไปเลย ครับ
เขาจะเอาเลยอะ เอาเหรอฮะ ก็คือจะให้จะให้ผลักไปให้เป็นฝ่ายค้านเลย
อาจารย์สุขุมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเรื่องการดีลพรรคอื่นด้วย ครับ
การดิวพักอื่นอย่างเช่นชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์เนี่ย
ยอมรับบอกว่ายังไม่ได้มีการตอบกลับใด ถูกแต่ว่าแกเริ่มไง
เนี่ยผมเชื่อว่าที่ที่แกเริ่มเนี่ย มันต้องมีคนสะกิด อ่าฮะ
ถึงจะไปพูดกับข้างนู้นได้ อ่า ซึ่งคนที่สะกิดเนี่ย เหรอฮะ ใช่
น่าจะมีส่วนได้เสียในเพื่อไทย